ต่อกันที่เรื่องความหวานของคู่นี้บ้างดีกว่า

แต่ว่าหัวใจของเธอตอนนี้ไม่ต้องมาศัยกรรม

คิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรินนั่นเองนะจ๊ะ
คลิปนี้แหละทำอาหารแล้วเต้นด้วยอะ

มือนแบบเอาพูดตรงเหมือนแต่งงานกันใหม่อะ
ข้าวใหม่ปลามันเนาะเป็นวีดีโอสุดกุ๊กกิ๊กเลย
ฝีมือการทำขนมกันนะคะ

ก็ดูเอาเองละกันคุณค่ะ

ไม่รู้ว่าหวานกันขนาดนี้จะมีข่าวดี
แบบเข้าสู่ประตูวิวาอะไรเร็วนี้หรือเปล่า

ทำไมถึงเต้นขนาดนั้นนะ

เปิดเพลงเราก็เลยเต้นเฉยค่ะ

แต่ว่ามารอบนี้ก็มีพี่มา

นมก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเลย
เพื่อนแบบมาคอมเมนต์เชียร์กันเต็มไปหมด อ๋อ

เราก็อยากทำอะไรให้มันครบทุกอย่าง
อย่างมีอีกหลายงานมากที่เรายังไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้
ก็เลยจะโฟกัสเรื่องงานก่อน

รู้กัน อืมหวาน
ตาลก็หวานดิฉันว่าต่อให้เทเกลือหกลงไปก็หวาน
นะคู่นี้นะหกปีมาแล้วนะจ๊ะ
ไปต่อกันที่เรื่องนี้เลยดีกว่า นะคะ ไปเยี่ยมหลานมา

บอกเลยว่าหลงหลานทั้งคู่มาก
หลานชายหลานสาวนะคะหลานน่ารักน่าเอ็นดูมาก
ส่วนคุณแม่กี้เนี่ยก็ผอมลงรวดเร็วมากเลย

เขาขาใหญ่กว่าคิมเป็นครั้งแรกที่กี้ขาใหญ่กว่าคิมอะไรอย่างนี้
แล้วก็แอบสะใจเบาอะไรอย่างนี้
เราได้ขาเล็กกว่าแล้ว

รำคาญเล็กกว่าตอนที่มีลูกอีกอะ

ครั้งหนึ่งก็เสียไปแล้วประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยแคลอะ
อันนี้เขาให้สองคนวันหนึ่งเขาเสียไปกี่พันแคล

ก็คือมากกี้ ก็ผอมอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ ใช่